พาไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คนร้ายเนี่ยเขามีฉายาว่าไก่เซเว่น

แล้วก็ไปเลือกงัดร้านที่เจ้าของเนี่ยเขาเป็นภรรยาตำรวจ

ใส่ตำรวจนะคะเพื่อเปิดทางหนีแล้วก็ไล่จับคนตรงนั้นนะคือเจอใครก็จับเป็นตัวประกันจับเป็นตัวประกัน สามคนสุดท้ายจับเด็กแปดขวบเป็นตัวประกัน ตำรวจเลยตัดสินใจต้องยิงใส่คนร้าย อืม ครับ
คนร้ายบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ไปดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะไล่จับไก่เซเว่นคนนี้นะคะ
คะ ครับครับครับ อ๋อนี่ผมได้รู้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่ามั่วอย่า
นี่ค่ะไก่เซเว่นคือนอนนิ่งอยู่นะคะแล้วภาพที่มีคนไปกระทืบไปทำร้ายไก่เซเว่น
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะคะคือชาวบ้านแถวนั้นค่ะ
ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็เห็นการก่อเหตุของไก่เซเว่นนะคะ
เขาโมโหค่ะที่มาก่อเหตุโอ้โหงัดร้านเสริมสวยจับคนตรงนั้นเป็นตัวประกัน
จับเด็กเป็นตัวประกันนะคะครับนี่คือตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็พยายามที่จะรวบตัวนายพงศักดิ์เจษดารมเจ้าของฉายาไก่เซเว่น
อายุก็สี่สิบแล้วนะคะไก่เซเว่นไปลักทรัพย์ในร้านเสริมสวยกลางเมืองนครศรีธรรมราช
นี่ค่ะไก่เซเว่นสักเต็มตัวเลย พอไปงัดร้านเสริมสวย ครับ
หนีการจับกลุ่มของตำรวจจับชาวบ้านจับเด็กเป็นตัวประกัน
ตำรวจยิงใส่ยิงเข้าลำตัวหลายนัดเลยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็รวบตัวเอาไว้
ตอนที่เห็นภาพเมื่อสักครู่ที่นอนนิ่งอยู่ที่พื้นเนี่ย
คนที่อยู่แถวนั้นชาวบ้านเขาโกรธ
เขาก็เลยไปรุมทำร้ายนี่อย่างที่เห็นนะคะ

แต่สุดท้ายเนี่ยก็พาไก่เซเว่นไปโรงพยาบาล
ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
ที่เกิดเหตุมีปืนเก้ามมหนึ่งกระบอก
มีปืนจุดสามแปดไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
ซึ่งเป็นปืนของไก่เซเว่นนะคะตกอยู่

นี่ค่ะก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนร้ายเข้าไปงัดร้านเสริมสวย
ชื่อว่าร้านน้องนุษย์ ในซอยแถวแถวตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
เจ้าของร้านคือนางผานิชอุปการดีอายุสี่สิบห้าปีร้านนี้ค่ะ
ดาบตำรวจคำรถอุปการดีผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบรามสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
เป็นสามีของเจ้าของร้าน
เขาก็มาสิคะเขาได้รับแจ้งมาพร้อมกับสายตรวจขี่รถจักรยาน
เป็นรถของคนร้ายจอดอยู่หน้าร้านเสริมสวย
แล้วก็เห็นไก่เซเว่นกำลังรื้อของในร้านอะ ครับ
อุปกรณ์เสริมสวยเตาไฟฟ้าอะไรที่มันเอาได้ก็เตรียมที่จะหนีค่ะ
แต่ตำรวจไปถึงแล้วเห็นพอดี
พอไก่เซเว่นเห็นตำรวจไก่เซเว่นมีปืน
ชักปืนออกมายิงใส่เพื่อเปิดทางหลบหนีนะคะ
กระสุนยังไม่โดนใครตอนนั้นแล้วก็วิ่งหนีไป
แล้วก็เข้าไปในถนนราชดำเนินวิ่งเข่าซอยทะลุถนนศรีปราศ
แล้วมีคนมาช่วย มีรถจักรยานยนต์คันนึงมารับพาหนีค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยตามไปแต่ตามไม่ทัน
แจ้งผ่านวิทยุสื่อสารเพื่อสกัดจับนะคะ
จากตรงนี้ผ่านไปสักประมาณชั่วโมงกว่า

ไล่ล่าตามชุมชนตามเส้นทางต่าง
ไปเจอไก่เซเว่นวิ่งไปตามถนนป่าโล่ง
ห่างจากร้านเสริมสวยจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสี่ร้อยเมตร
ก็เลยมีการไล่ตามกันวิ่งตาม
ทีนี้คนร้ายเข้าไปในบ้านของนางปิยมาตรบุญทิพย
ตาอายุห้าสิบปีเขากำลังทำอาหารอยู่ในครัวหลังบ้าน

แต่เขาบอกว่าไม่มีรถจักรยานยนต์อ่า

บังคับนายประภาษณทิพยุทธ์อายุหกสิบสามปีเจ้าของบ้าน
จะเอารถจักรยานยนต์คืออยากหนีถ้าวิ่งหนีกลัวหนีไม่ทันอยากจะได้รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแต่ก็เอารถจักรยานยนต์ของเขา
ไม่ได้ก็เลยกลัวตำรวจจับเอาปืนจี้หัวนายประภาสเป็นตัวประกันแล้วเดินออกมาหน้าบ้าน

ปืนจ่อหัวนายประภาษณ์
นายกระหนกพลเจริญวันอายุสามสิบปีเป็นหลานชายของนายประภาส เข้ามาช่วย
เข้ามาช่วยจับคนร้ายก็เลยต่อสู้ขัดขืนกันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะคะ
คนร้ายก็เลยใช้ปืนเก้ามอมอยิงใส่นายกระหนกพลไปนัดหนึ่ง
แต่นัดเนี้ยปืนไม่ลั่นอืมยิงไม่ออกเนี่ยค่ะครับ
นายกระหนกพลล้มเฉยล้มหัวฟาดพื้นหัวแตกเลือดอาบ
บัดมือไก่เซเว่นจนหลุดแล้วก็หนีไป อันนี้คนที่สองนะที่ไก่ไปจี้เขาเนี่ยนะ
ครับไม่หยุดทีเนี้ยวิ่งเข้าไปในซอยมีปืนก็ใส่ยิงใส่ตำรวจหลายนัด
แต่ยิงไม่แม่นไม่โดนใครเลยเจ้าที่เลยยิงสวนออกไป
โดนไก่เซเว่นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ซุดตัวลงไปกับพื้นนะคะ
เรื่องราวมันยังไม่จบค่ะไก่เซเว่นโดนยิงไปแล้วนะคะ
แต่ยังลุกขึ้นวิ่งอะ วิ่งเข้าไปในซอยมหันนบถนนป่าโล่งเพื่อจะหนีต่อ
วิ่งเข้าซอยไปได้ประมาณห้าสิบเมตรคงจะวิ่งหนีไม่ไหวเพราะว่าโดนยิงเข้าไปแล้ว
ไปเจอเด็กแปดขวบดูสิเด็กเขาเดินอยู่ในซอยพอดีเอาปืนจี้หัวเด็กเลยค่ะ
ล็อกคอเด็กแบบนี้ค่ะแล้วก็ขู่เจ้าหน้าที่ว่าถ้าเข้ามาใกล้จะยิงเด็กตาย
เจ้าหน้าที่ก็ล้อมเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวปรากฏว่าคุณผู้ชมดูสิ
ไก่มันก็ค่อยถอยหลังถอยหลังเอาปืนจี้หัวเด็ก

ก็เลยนอนหมดแรงอยู่ตรงนั้นนี่
แต่ยังล็อกคอเด็กแปดขวบอยู่นะคะ
ทีนี้แหละก็เลยกลายเป็นภาพที่เห็นในกล้องตั้งแต่ตอนแรกอะค่ะ
ที่ให้ดูคลิปไปตำรวจก็มาล้อมไก่
ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็มารุมทำร้ายไก่
เพราะว่าโมโหที่ไก่ไปก่อเหตุอุกอาจในพื้นที่แบบนี้

ก็เข้าใจว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุอุกอาจนะ
แล้วก็ชาวบ้านก็คงโกรธแค้น
แต่ไปรุมประชาธรรมทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
เพราะว่านี่ตำรวจก็มาถึงแล้วใช่ไหม

ทีนี้คือคือปัญหาคือว่า ถ้าสมมุติถ้าเขาไม่ตาย
หรือว่าถ้าญาติพี่น้องของคนตายเขามองว่าเออ
ส่วนหนึ่งที่จะตายเพราะถูกทำร้ายหรือเปล่าเนี่ย
คือเดี๋ยวคนที่เข้าไปทำร้ายเนี่ยจะซวยไปด้วย
ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับยังไงก็ต้องห้ามใจกันหน่อยนะฮะ
เจ้าที่ตรวจสอบนะครับคนร้ายชื่อนายพงศักดิ์เจษดารม
ฉายาคือไก่เซเว่นอายุสี่สิบปีนะครับ
เป็นชาวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตามร่างกายก็คือมีบาดแผลถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะอ่า
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกหนึ่งนัดศีรษะอีกหนึ่งนัด
เป็นการระงับเหตุของเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามรีบนำส่งโรงพยาบาลแล้ว

ที่เกิดเหตุมีของกลางเป็นปืนขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็ปืนพกขนาดจุดสามแปดไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก

มีปลอกกระสุนเก้ามมอีกสิบปลอกนะฮะ
กระสุนปืนจุดสามแปดอีกหนึ่งปลอกเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีมข่าวของเราไปเจอชาวบ้านที่ประสบเหตุ
ที่คนร้ายพยายามเข้าไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์
เอาปืนไปบังคับเนี่ยนะแล้วก็ไปช่วยเหลือกันเนี่ย
มีอยู่สามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปฟังกันนะฮะที่เขาเล่าเหตุการณ์กัน
อันหน้ามานี่เออ เออมันจีเอาปืนจีหวายนะจะรบจี มาตังเนี่ย เอาปืนจีมันว่ามันตุ้มไหนยิงมามันนอนเนี่ยมันก็รบตี ไม่ได้วิ่งอะทีนี้มันอยู่ในบ้านยาวเลย กดเท่เร็วแล้วเอาไปจากวิ่งไปทำให้หลัง ยาวตึ้งทีนี้ มันไปเองมันออกมา ไม่ อ่า จะโมกถึงจะมาทุกทีนี่กันหนังโต๊ะโต๊ะอยู่ว่าโต๊ะโต๊ะไปปลานั่นไปปลานั่นคือรู้แล้วไม่ได้ใกล้แต่ว่าเนี่ยโต๊ะจะไม่แป้งคือไม่อยากกินข้าวไปอยู่กับมันไหนลูก ซึ่งกันแล้วกัน มัน อ่า

ว่าที่เอาปืน

อ๋อถึงลุงมันล็อกคอเลยไหม

ถึงตอนหลังล้านมาช่วย มันเป่าออกมากันออกไหม
พาออกไปช่วงที่ว่าตำรวจรอเป็นเร็ว

ตำรวจรอแป๊บเลยทุกวัน ผมเป็นตัวประกัน

พลโดตรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพผู้กำกับการตำรวจภูธร
จังหวัดนครศรีธรรมราชมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าจากการตรวจสอบ
ประวัติของคนร้ายเนี่ยคือไก่เซเว่นมีประวัติก่อเหตุลักทรัพย์ชิงทรัพย
มาหลายคดีก่อเหตุมาโชคโชนมาก

แล้วก็พ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุ

หลายพื้นที่จนถูกออกหมายจับหลายคดี

เจ้าของร้านเสริมสวยเขาก็ยังเปิดร้านตามปกตินะฮะ

แต่ว่าตอนนั้น

มีเพื่อนบ้านเห็นก็เลยแจ้งตำรวจนะฮะ
แต่ดีว่าน้องเขาข้างร้านคือช่วยช่วยกันดูค่ะเขาก็โทรมาบอก ครับแต่ถือว่าเราก็ หลังจากนี้เราก็น่าจะมีวิธีการป้องกันตัวมากมากขึ้น
อีกมุมหนึ่งนะคะทางเจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าเป็นห่วงตัวประกันโดยเฉพาะเด็กเนี่ยค่ะเด็กแปดขวบที่ถูกไก่เซเว่นเอาปืนจี้เนี่ยค่ะ ก็ต้องไปดูแลเรื่องของสภาพจิตใจด้วยครับ
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
ไก่เซเว่นถูกเจ้าหน้าที่วิสามันเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ว่าน่าจะมีเพื่อนที่ร่วมขบวนการในการก่อเหตุด้วย
อย่างน้อยน่าจะมีอีกสองคนเพราะว่าอย่างที่เล่าไปช่วงจังหวะที่ไก่หนีเหมือนมีคนมาช่วยด้วย
มีรถจักรยานยนต์มาช่วยคันหนึ่ง อืมอ่า